คุณกำลังฟังไทยรัฐพอดแคสต์ เพื่อนคู่หู
มนุษย์ดูหนังพอดแคสต์ รายการคุยหนังเป็นกันเอง
ที่จะพาคุณดำดิ่งไปสู่โลกของภาพยนตร์
สวัสดีครับแล้วก็สวัสดีครับอุ้ยสวัสดีทั้งสองทีนะ
เอ๊ะ มันแปลว่าอะไร การที่เราสวัสดีกันแบบนี้
แต่ก่อนที่จะไปตอบคำถามอันนี้ เราคือรายการมนุษย์ดูหนังถูกป่ะ
ใช่ เราต้องบอกคนดูก่อนว่าเรามาทำอะไรกันที่นี่
ใช่ เอางี้ คอนเซปต์ของมนุษย์ดูหนังคืออะไร?
มันก็คือ การ มันก็คือการพูดถึง มนุษย์ที่ดูหนังถูกไหมคอนเซปต์ของ มนุษย์ดูหนัง
ถูกต้อง เออแล้วในหนังมันก็มีมนุษย์อยู่
ใช่ มันก็ง่ายมากคอนเซ็ปต์มันคือการดูมนุษย์ในหนัง
แล้วเรียนรู้ความเป็นมนุษย์ ในฐานะคนดู ใช่ซึ่งหนังมันก็สะท้อนความเป็นมนุษย์ของพวกเรา
ใช่ ใช่ ต่าง ๆ จึงเกิดเป็นรายการนี้ขึ้นมา
อืม ง่ายๆ สบายๆ อะ ตอบคำถามเมื่อกี้
อืม ว่าทำไมเราถึงสวัสดีกันสองที

แต่งตัวแบบไหนแต่งตัวแบบอะถ้าเกิดคนที่ดูเป็นภาพเนาะ
ก็จะเห็นว่าเราแต่งตัวมีสีสันเป็นสีเหลืองสีแดง
เป็นแบบ เสื้อคอกระเช้า ส่วนคนที่ ไม่เห็นภาพก็จะนึกภาพเอานะครับว่า

อ่า และยูเป็นสีแดงนะ

แต่คนอาจจะนึกว่าเป็นเสื้อแม่บ้านญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันก็คล้ายๆเหมือนกัน

แต่ว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย นอกจากชุดแล้วเนี่ย นอกจากการสวัสดีใช่ไหม
สิ่งที่เราในรายการนี้ต้องพูดถึงมันมันไม่พูดไม่ได้เพราะว่ารายการคือมนุษย์ดูหนังถูกป่ะ
มันก็คือหนังไทยเว้ย หนังไทยมันมีประวัติศาสตร์มายาวนานถูกไหม อือฮึ
เออพอๆกับคนไทยเรานี่แหละ

ดังนั้นการพูดถึงหนังไทยเนี่ยมันก็ต้องพูดถึงประวัติศาสตร์ของมัน
ย้อนกลับไป ที่แบบว่า ต้นตอย้อนกลับไปย้อนกลับไป

เราจึง ย่นย่อ ให้เหลือ เราจึง ย่อมันให้ เล็กลง
แค่ประวัติศาสตร์ส่วนตัวที่เรามีต่อหนังไทยในชีวิตเราเนี่ย
ก็คือประวัติศาสตร์ของพี่เฟรม แล้วก็ประวัติศาสตร์ของ เคน ใช่

แต่เราอยากจะชวนคนที่ฟังเนี่ยแล้วก็คนที่ดูอะสำรวจไปพร้อมๆกับเรา
ว่าหนังไทยในประวัติศาสตร์ส่วนตัวของแต่ละคนน่ะ เออเป็นยังไงบ้าง อืม

มันคือการถามว่าหนังไทยเรื่องไหนที่ทำให้เรารู้ว่า เออ หนังไทยมันก็มีดีเหมือนกัน อ่า
ทำให้เราเหมือนเข้าวงการกับการดูหนังไทยอย่างจริง

มันจะเป็นยุคที่เหมือนเราเพิ่ง เริ่มเรียนภาพยนตร์เลย เออ อ่าฮะ อ่า
แล้วก็สนใจหนังในฐานะที่เป็นแบบสื่อบันเทิงมากขึ้นอะไรเงี้ย
แต่ว่าเรื่องที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันเปลี่ยนความรู้สึกที่เรามีต่อหนังไทยมันคือเรื่อง
ถ้าเป็นชื่อไทยก็คือ เรื่องรักน้อยนิดมหาศาลใช่ไหม

ของพี่ต้อมเป็นเอก ซึ่งมันเป็นหนังไทยที่ไม่ได้ตามสูตรนึกออกไหม อืม อืม
ในยุคก่อนหน้าหนังไทยมันจะมีสูตรว่าอะหนังดราม่าเล่าแบบนี้ โอเค

หรือแม้แต่ สิบห้าค่ำที่เรารู้สึกว่าเออเราเราก็ชอบเนี่ยมันก็จะมีสูตรของมัน
จริงมันคล้ายแบบพวกหนังฮอลลีวูดอะ
หนังมีสูตรตามแนวทางของมัน ใช่ไหม โอเค
แต่ LazLive มันจะเป็นอีกอย่างหนึ่งเว้ย
มันถือว่าอินดี้ไหมมันก็ มันก็ ค่อนข้างเฉพาะทางดีกว่าเนาะ
แต่จริงๆในยุคนั้นน่ะมันเป็นยุคที่หนังไทยเพิ่งกลับมา
กลับมามีกระแสคนสนใจหนังไทยมากขึ้นไปดูหนังไทยเยอะขึ้น
คนที่อยากเรียนหนังไทยทำหนังไทย เออมีเยอะขึ้น อ่าฟิล์ม อื
เพราะมันเป็นยุคแบบสองสี่เก้าเก้าอันธพาลครองเมือง

อย่างที่บอกพอมันไม่ได้เป็นฟอร์มแบบแบบเดิมแล้วมันก็เลยแบบ เออ
แล้วก็แบบความเด่นของมันคือ
เรื่องที่มันฉีกออกไป จากแนว เดิมๆ อืม
เล่าด้วยภาพ แล้วก็มีการแบบรวมเหมือนแบบ
รวมทีมงานที่มาจากประเทศอื่น
มันไม่ใช่แค่แบบคนไทยทำหนังแล้วก็ แค่นั้น อืม

โอ้ my god คริสโตเฟอร์ดอยนี่ดังมาก ถ่ายหนังให้หว่ องกาไว เออเป็นผู้กำกับภาพที่เก่งมากแล้วเขาจะเล่าแบบ
ใช้อารมณ์จากภาพ สื่อสารด้วยภาพ เออ ไม่เน้นพล็อตนึกออกไหมหนังไทยเมื่อก่อนมันจะเน้นพล็อตว่าแบบ อืม อ่า
ใครทำอะไรที่ไหน อย่างไร เออ แต่เรื่องนี้ ไม่ต้องพูด ตรงๆ เน้นความรู้สึกคือ เหมือนเรื่องนี้มันจะแบบไม่ต้อง พูดตรงๆไม่ต้องพูดเยอะไม่ต้องแบบเอ้ย
เล่าเป็น mood อะไรเงี้ย เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเออ มันน่าสนใจที่หนังไทยมันทำแบบนี้ได้อะไรเงี้ย
มันเลยทำให้เรารู้สึกว่าหนังไทยมันมีอะไร
ที่ ดีๆ ใช่ใช่ใช่ เรื่องเนี้ยเลยเป็นเรื่องที่จะจุดประกายใช่ไหม
ใครที่ยังไม่ได้ดูก็แนะนำ

บอกว่าเป็นช่วงใกล้ๆกันเนาะมหาของพี่เฟรมก็ตอนมหาลัยใช่ไหม

ปีหนึ่งปีสองอะไรอย่างงี้ เคนก็เป็นช่วงปีหนึ่ง
ของเคนเหมือนกัน แต่ก็เป็นคน generation เนาะ โอเค เรื่อง ของเคนก็ เออของเคนก็คือเรื่อง Snap ครับแค่ได้คิดถึง เคยได้ยินไหมแต่ว่าเป็นคนเลย เป็น เออเป็นคนละ ช่วงช่วงยุคสมัยกัน โอ้
ของพี่คงเดช ใช่แล้ว พี่คงเดช ซึ่งเป็นไอดอลเลยละกัน เขาใช้คำนี้
แบบว่ามันเป็นหนังที่ทำให้เคนรู้สึกว่า มันอาจจะไม่ได้ไม่ได้ฉีกมาก ไม่ได้เป็นฟอร์มที่แบบว่า art หรืออินดี้ไปขนาดนั้น
แต่ว่าเคนรู้สึกว่ามันเป็นหนังไทยที่มีวิธีการเล่าเรื่องแบบว่า เออ มันก็ไม่ไม่ได้เป็นแบบว่าสูตรสำเร็จขนาดนั้น
ใช่เล่าเรื่องรักเหมือนกัน แต่ว่ามีวิธีการเล่าอะคนละรูปแบบ อืม

ต่อสู้กับปมบางอย่างในใจนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้ว เคน ก็

ใช่ บางคนอาจจะคิดว่าอะเขาเป็นร้องเพลงถูกปะ

อะไรเงี้ยเพราะรู้สึกว่าเขามีความเล่นน้อยอะ
ขอถามว่าก่อนหน้านั้น หนังไทยที่ดูเป็นหนังไทยแบบไหน
ก่อนหน้านะต้องบอกว่าเป็นคนไม่ค่อยได้ดูหนังไทยเลยพี่
เพราะว่าโตมากับหนังแบบ บล็อกบัสเตอร์ฮอลลีวูดสมัย เด็กๆเนาะ อ่า ก็จะมีความ

ใช่มันก็ยังมีความสูตรนี่เลยเป็นหนังไทยที่เรารู้สึกว่าเฮ้ย มันดูฉีกจัง
คือไม่รู้ว่าเขาจะพาเราไปไหนบ้าง
ใช่แล้วแล้วด้วยด้วยเขาเรียกว่าอะไรท่วงท่าน้ำเสียงละกัน
มันเป็นท่วงท่าที่แบบว่า มันก็ไม่ได้พูดตรงขนาดนั้น
มันก็จะมีความแบบโทนี่คือพูดน้อยมาก
เคนจำได้ว่าแบบเป็นเรื่องที่แบบโทนี่พูดน้อย
แต่แบบว่าเขามีเสน่ห์มากที่เขา พูดน้อยๆเออเออแต่

เออจริงๆมันก็มันก็มีความคล้ายกันตรงนี้ ที่แบบว่า เน้นภาพด้วย ใช่ ใช่
แล้วก็เล่าน้อยแต่ว่าหลังจากนั้นมันจะยากกว่า นึกออกแล้ว
เพราะว่าในยุคก่อนหน้านั้นอะสมัยอย่างสมัยเราเด็กๆใช่ป่ะ อืม
หนังไทยมันจะเป็นหนังแบบเล่าเป็นขนบมากๆใช่
เป็นอธิบาย หมด เลย เป็นโยน ใช่ เป็นอธิบายว่าใครทำอะไรใช่ไหม
แต่พอเรามาเจอหนังพวกนี้เราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันมีหนังไทยแบบนี้ด้วย
อะไรเงี้ย เออ สื่อสาร เออ หนังที่แบบ มันไม่ต้องพูดแต่มันก็เฮ้ย เออ มันก็รู้สึกนะเอ้ยมันก็เศร้านะอะไรนะ
ถูกต้อง ผ่านไปสำหรับข้อแรกนะครับทุกคน โอเค
ข้อถัดมา เมื่อพบว่าหนังไทยมีดีแล้ว เออ น่าสนใจแล้วยังไงต่อ
รู้สึกว่าเนี่ยพีคสุดแล้วเท่าที่ดูหนังไทยมา อืมอืม
แต่พูดก่อนนะ เวลาเราพูดถึงหนังไทยอะ ที่เราพูดในเทปเนี้ยไม่ได้แปลว่าหนังเรื่องนั้นแบบดีที่สุดหรือ อืมอืม
แต่เรากำลังสำรวจประวัติศาสตร์ส่วนตัวของเราที่มีต่อหนังไทยถูกป่ะ
มัน คือ ว่า เรื่องไหนมันมีความดีหรือมีอิทธิพลกับชีวิตเรา เอ กับชีวิตของ เราถูก
แล้วเราก็อยากให้แบบคนที่ฟังตอบคำถามอันนี้ไปด้วยไปพร้อมๆกัน
ตอบคำถามกับตัวตัวผู้ชมเอง ด้วย เผื่อจะ ได้รื้อฟื้นความสัมพันธ์กับหนังไทย
จริง ๆ ข้อแรกเมื่อกี้อยากตอบพี่เจ้ยมาก

แต่ว่าก่อนที่จะอัดน่ะเคนบอกว่า
ห้ามเอาหนังพี่เจ้ย
เพราะว่า ไม่งั้นพี่เฟรมจะเอาหนังพี่เจ้ยทุกข้อ แล้วฉันเนี่ยในฐานะติ่งพี่เจ้ยเนี่ยก็
แต่ เหมือนโดนห้ามเล่นของเล่นที่ชอบอะนึกออกไหมเออเออแล้วเขาก็จะมีความ แบบเอ๊ะเรื่องไหนดีวะเคนเรื่อง
ตอนที่คุยกันอ่าอ้ยแต่มันมีแต่มันมีจริงหนังไทยมันมีหลายเรื่องที่แบบน่าสนใจ

ในเมื่อตอบพี่เจ้ยไม่ได้ก็ตอบคนอื่นก็ได้ไง เออ อืม

จริงๆก็เขินเหมือนกันที่ต้องพูดชื่อเรื่อง

ต้องเกริ่นก่อนว่าเข้าไปดูเรื่องนี้เพราะว่าสนใจ trailer แล้วกัน

รู้สึกว่ามันเป็นหนังที่พูดถึงเบื้องหลังของวงการไอดอลเนาะ

มันมีองค์ประกอบหลายอย่างที่มันสะท้อนสภาพแวดล้อม
แล้วกันใช้คำนี้ของวงการบันเทิง
ซึ่งมันกว้างกับวงการ ไอดอลจากที่ตัวหนังมันเล่าเองนะ อ่า

จริง ๆ ก็ไทยแล้วก็มันก็แอบไปถึงนอกได้เลยนะเพราะ
มันค่อนข้าง global มากๆ ใช่คือประเด็นนี้มันเป็นเรื่องที่กว้างมาก
เคเลยรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งน่าสนใจว่ะ
มันแบบเขาไม่ได้มาพูดถึงเรื่องแบบว่าเฮ้ยไอดอลใช้ชีวิตยังไง ล่ะ อืม
แบบเออนู่นนี่นั่นมันไม่มันไม่ได้มีความกุ้งกิ้งแบบผู้หญิงเลยอะ
แล้วก็แบบว่ามีซีนบ้างนิดหน่อยอะไรเงี้ย
แล้วก็สัมภาษณ์ว่าเฮ้ยคิดยังไงกับเรื่องนี้เรื่องนั้น
แล้วมันก็ คือมันแปลกที่แบบว่า

มันก็ค่อนข้างเป็นเบื้องลึกเบื้องหลังที่มัน real มากๆ

ในการขุดคุย สิ่งเหล่านั้นพอสมควร
ตัวตัวพี่เต๋อใช่ไหม เออใช่มันเขา มันเขาก็แบบเข้าไปอยู่ตรงนั้นนานมากแล้วเคน ก็เลยรู้สึกว่าใช่ ใช่ อืมอืม
เฮ้ยมันมันจริงว่ะพี่แล้วมันก็แบบ มันไม่ใช่ อ๋อ

ประเด็นมันน่าสนใจแล้วมันก็มีอะไรที่แบบเออสาระเยอะมาก

เพราะว่าอันนี้คือเดาแบบเฮ้ยหนังพี่คงเดทแน่นอนเลยไง
ตอนแรกก็คิดอยู่ว่าเอ้ย มันคงเป็นหนังพี่คงเดช เรื่องหนึ่ง เออเพราะว่า
เพราะว่าคือเราคือติ่งพี่เจ้ยถูกไหมส่วนเคนคือติ่งพี่คงเดชแต่ก็แต่
เฮ้ยไม่ต้องเขินไม่ต้องเขินน่ารักดีน่ารักดี ไม่เขิน
รู้สึกว่าเราไม่เคยเห็นหนังไทยที่มันเพียวมากๆในแง่ของสิ่งที่อยากจะพูดอะไรเงี้ย
ถ้าเกิดเล่าเรื่องย่อๆมันก็คือผู้ชายสองคนที่รักกัน อืม
แล้วคนหนึ่งไปบวช แล้วก็ได้ค้นพบสัจธรรมของชีวิตอะไร
ใช่แล้วเหมือนเขาจะมีทำพิธี บายสีใช่ไหม อ่าบายสี ก็จะมีการทำคนหนึ่งก็เป็นคนแบบที่มีศิลปะในการทำบายสี เออก็คือโออนุชิตใช่ไหม เออส่วนพี่เวียก็จะเป็นคนที่จะไป อ่า อืม
บวช เออแต่ว่าเราจะไม่พูดมากกว่านี้เพราะเดี๋ยวมันจะ spoil ใช่
แต่ว่าการเอาดาราระดับนี้ มาเล่นหนังที่มันดู
มันดูแบบเฮ้ยคืออะไรอะ สำหรับสำหรับคนดูหนังไทยอะ อืม อืม
เฮ้ยหนังมันทำให้เรารู้สึกว่า เนี่ยเราสามารถทำหนังแบบนี้ก็ได้
ไม่จำเป็นต้องเป็นหนังประเภทแบบแมสที่มีท่าที่มันตีหัวคนดูเข้า บ้าน เออ
ไม่จำเป็นต้องเป็น rom-com ปกติหรือเป็นหนัง ผีหรือเป็นหนังไล่ล่าโจรกรรม ใช่ใช่
แล้วมันมันสนุกโดยความที่เราแบบไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าเราจะต้องเจอกับอะไรในเรื่อง อืม
เราเห็นความรัก เราเห็นความสัมพันธ์ เราเห็นประเพณีท้องถิ่นเนี่ย
เราเห็นชีวิตของคนที่บวชบวชเป็นพระอะไรอย่างนี้
แต่ว่ามันพาเราไปไกลมากๆจากความสัมพันธ์ความรักชายผู้ชายผู้ชายอะไรเงี้ยใช่

มันจะมีฉากที่แบบเฮ้ยเราเห็นศพอะ อ่า
อยู่กับ บางอย่างอะเออ เออ
ซึ่งเรารู้สึกว่าเป็นความกล้าหาญและเป็นความที่รู้สึกว่า

ใช่เพราะเราก็ต้องเออณตอนนั้นมันก็คือศพที่ภาพที่เราเห็นจริงๆอะ เออ ใช่ใช่ ใช่
ถ้าเกิดยังดูได้อยู่ในตอนนี้ก็คือสามารถหาดูกันได้

อันนี้เป็น way แบบอะชีวิตอันนี้อันนี้เป็น แบบ อันนี้อ่า

Impact ในด้านแบบว่าอะหน้าที่การงานและกันภาพวงการที่เราอยู่อะไรอย่างงี้ อะเนี่ย
เห็นไหมหนังไทยมันก็มี ความหลากหลายของมัน ใช่
ถ้ามามาตอบคำถามข้อนี้ก็จะได้เห็นว่า
มีทั้ง ที่เป็นแบบมีความ art มี ศิลปะ มากๆอะไรเงี้ย ใช่ ใช่ใช่เออใช่แล้วอย่างหนึ่งมัน อืมใช่ แล้วเป็นนักแสดงแบบ เบอร์ใหญ่ด้วยอะไร เงี้ย
คือแบบเอานักแสดงอย่างเงี้ยมาเล่นแบบนี้มันมันน่าสนใจไง เพราะคนจะคิดว่า
แบบพี่เวียร์เป็นพระเอกช่องแล้วก็จะแบบ เออ acting ละคร อะไรเงี้ย ใช่ ใช่ ใช่ ก็ต้องไปเล่นอะไรที่มัน mass mass ถูกไหม แต่ในในขณะเดียวกันการเล่นบทพวกนี้มันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยศักยภาพของนักแสดง
ไทยมันมี เออมันมีเยอะขึ้น ใช่ ถูกถูก เออ สุดท้ายข้อที่ สามที่จะทำให้เราสำรวจประวัติศาสตร์หนังไทยส่วนตัวของเรา เขาได้ปล่อยของเขาได้ แบบโชว์ สิ่งที่เขามีอยู่จริงๆอะไรเงี้ย ก็รู้สึกว่าอืมชื่นชมนะ สุดท้าย อือฮึ
ก็คืออยากรู้ว่าหนังไทยเรื่องล่าสุดที่ดูอะ
เฮ้ย ในขณะที่คนวิพากษ์วิจารณ์หนังไทย กันมากมายอย่างเงี้ย อือฮึอือฮึ
หนังไทยวงการหนังไทยมันก็ยังมีความหวังนะเว้ย
หนังไทยที่ทำให้เรารู้สึกว่าเฮ้ย เออเราฮึกเหิมว่ะ เราแบบเออ
อย่าเพิ่ง อย่าเพิ่ง อย่า เพิ่งถอด ใจนะ ยังยังอยากจะเชียร์ยังอยากจะ เชียร์ต่อ ไปอะไรเงี้ย

แม้ว่ามันจะมีอันที่แบบอะในความรู้สึกเราจะดี บ้างไม่ดีบ้างอะไรเงี้ย อืม อืม
ปัญหา สบายมาก อะ เอาอยู่ในปีนี้เนาะถูกไหม อะ จะ ได้รู้สึกว่าล่าสุด อะของเราก็ เอาภายในปีนี้แล้วกัน ใน สอง พันยี่สิบสอง ใกล้เคียง
คือเรื่องใจจำลอง รู้จักกันไหมอะ ใจจำลอง ทีมงานส่ายหัวกันเลยครับเรื่องคือเรื่องอะไรครับพี่เฟย์

พี่ใหม่อโนชาเนี่ยก็ไม่รู้จักอีกถูกไหม

พี่ใหม่อโนชาเนี่ยเมื่อก่อนกำกับเรื่องเจ้านกกระจอก

รางวัลแบบภาพยนตร์ยอดเยี่ยมเลยนะ อืม

ซึ่งอย่างใจจำลองเนี่ยเป็นหนังเรื่องใหม่

ก็เป็นทดลองอีกไหม ทดลองอีกด้วยทดลอง

แล้วเป็นหนังขาวดำเป็นหนังเล่น long long take
ก็คือการที่แบบถ่ายตั้งกล้องแช่
แล้วก็ดู นักแสดงโต้ตอบกันไปมา อ่า

ใช่หรือคืนนี้ต้องการเขาเรียกอะไรต้องการ
สมาธิของคนดูเป็นพิเศษ

ในการเล่นกับอะเสียงภาพ

คือเป็นเรื่องเป็นเรื่องของแบบ เอ่อวัยรุ่น

จริงๆเวมันคล้ายๆมารีลาที่เอาแบบนักแสดงที่แบบ
เออจริงๆก็ ค่อนข้าง มีชื่ออยู่ นะ สายป่านก็ เออ mass อยู่นะ มี มีชื่อมาอะ ใช่ ใช่ใช่ ใช่
แต่อย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเรารู้สึกมีความหวังกับใจจำลองอะ
มันคือการที่เราได้ไปงานรอบสื่อเว้ย
แล้วมันทำให้เราเห็นว่า เฮ้ยคนมารอดูหนังพี่ใหม่เยอะ
อย่างในสมัยก่อนในยุคแรก ๆ ที่เราเริ่มทำงานสื่อเรื่องหนังเนี่ย อื
เราก็จะเห็นอะคนมีประมาณนึงเนาะที่แบบไปรอดูหนัง
แต่อันนี้คือมีความยิ่งใหญ่มากขึ้น
อันนี้คือแบบว่าเอ้ย อ่า มีสื่อมา มีนักแสดงที่แบบ
เฮ้ยจริงๆเขาไม่ต้องมาก็ได้นึกออกไหม
สายป่านเนี้ยไม่ต้องไม่ต้องมางานเปิดตัวก็ได้นี่ อืม
เออแต่ก็มาแล้วก็มาแบบมาอย่าง friendly มาแบบ
พูดคุยแลกเปลี่ยนกับสื่อกับคนดูอะไรเงี้ย อืม
ซึ่งเรารู้สึกว่าเออนี่แหละบรรยากาศที่เราอยากอยากอยากเห็นในวงการหนังไทย
แล้วเรารู้สึกว่ามันเป็นแบบนี้ได้อีกหลายเรื่องเลยอะ ใน ทุกวันเนี้ยอืมอืม อืม
มันจะเห็นบรรยากาศแบบนี้ที่ที่ดูแบบมีผู้คนมีมีความอบอุ่นมากขึ้นน่ะ

เออมันมันจุดประกายคนทั้งคนดูแล้วก็คนทำงานไง
ว่าแบบมีคนสนใจสิ่งที่เราทำมากขึ้นอะไรเงี้ยเออ

นอน เออ มันเป็นทั้งเรื่องของตัวหนังเองแล้วก็บริบท เออฟังดูมีหวัง นะ
ใช่ บริบทที่เกิดขึ้นด้วย หลังจากที่หนังฉายไป แวดล้อมหนัง ใช่ที่เกิดขึ้น ใช่อะ ตาที่

เอาจริงนะไม่คิดว่าจะเลือกอันนี้เหมือนกัน
เร็วโหดเหมือนโกรธเธอ ชื่อ อื
จริงๆก็เป็นหนังเฮ้ยหนังเต๋ออีกแล้วอะ

จริงต้องบอกทุกคนก่อนว่าเราไม่ใช่แฟนหนังพี่เต๋อนะ
เราเป็นแฟนพี่คงเดชทุกคนอย่าเพิ่งเข้าใจผิด

เรารู้สึกว่ามันมีความน่าสนใจในการใช้คำนี้

มันไม่ใช่หนังที่ดีที่สุดหรือหนังที่แย่ที่สุด
ใช่แต่เป็นหนังที่ทำให้ เรารู้สึก มี
หรือมีอิทธิพลกับ เรา ใช่มี อิทธิพลบางอย่างกับเรา

แบบว่า พอพี่เต๋อเขาใส่ความเป็นตัวเองลงไป

มันดูแบบว่าผู้กำกับอะ
ได้ใส่อะไรบางอย่างลงไป เพราะว่าบางทีหนังอะเรา

ยก ตัวอย่าง อ่าอ่าเออใช่ใช่มันจะไม่เหมือนเวลา

หนังเรื่องอื่นถูก ไหม ใช่แ ล้วเคยรู้สึกว่าความเจ๋งคือ

เป็นยาย่าที่เราไม่ได้เห็นแบบในละคร

ไปกับตัวพี่ยาย่า มันเจ๋งมากแล้วมันทำให้เขามีเสน่ห์เว้ย แล้วแค่เลยรู้สึกว่า อืม
มันเป็นบวกกับ acting ที่มันค่อนข้าง comic แบบการ์ตูนมากๆ
ตัวละครพี่นัทที่แบบว่ามาแบบโชงเชงโชงเชง
มีการแบบคุยกับตัวเองบ้างเหมือนแอนิเมะนึกออกปะ

มันก็ถือว่ามันไม่ได้ใหม่ในในฮอลลีวูดในวงการข้างนอก
แต่ว่าในไทยเรามันถือว่าค่อนข้างค่อนข้างที่จะแปลกแล้วกัน
คิดว่ามันเลยน่าสนใจแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย
มันเริ่มมีคนที่กล้าจะฉีกออกจากกรอบเดิมๆละ อื
ฉีกออกจากความตลกแบบ comedy แบบ โป๊ะชึง อะเพราะว่า ปก
ปกติตลกหนังไทยก็จะตลกแบบโบ๊ะบ๊ะอย่างนี้
สามช่าโบ๊ะบะ อะไรเงี้ย ใช่ จำคัดจำคัด อ่า มีแบบจำคัด จำคัด อะไร
แต่อันนี้มันก็ดูเป็นตลกแบบเออมันก็มีความแบบ
ตลกร้ายบ้างตลกแบบเออ dark comedy บ้างอะไรเงี้ย
แบบเสียดสีบ้างมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ย อืม

เออเขาก็เก่งด้วยที่แบบเขาเขาขายได้
แล้วแบบมันก็มีนายทุนที่ support ให้ทำหนังเรื่องนี้
ก็เลยรู้สึกว่าอะเฮ้ยเขาก็เจ๋งในระดับหนึ่งนะ

อะ และนี่ก็คือ คำถามคำตอบ
ที่ทำให้เราสำรวจ ประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์หนังของเราทั้งสองคน
ประวัติศาสตร์ส่วนตัวที่เรามีต่อหนังไทย
ซึ่งสุดท้ายแล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนนะครับ
กลับไปสำรวจและค้นหาประวัติศาสตร์หนังของตัว

เพราะว่าเรารู้สึกว่าหนังไทยอะ มันควรได้รับการ support ไง

แล้วถึงแม้ว่าณตอนเนี้ยมันจะมีคอมเมนต์มากมายใช่ไหม อืม
เกี่ยวกับหนังไทยที่แบบอะไปอาจจะไปในทางที่ไม่ค่อนข้างไม่ดี จะมีแบบ

ว่าหนังเรื่องนั้นไม่ดีอย่างนั้น โน่นนี่

แต่ว่าเรารู้สึกว่าอย่างไรก็ดีอะ เราก็ควรมีความ อืม
กับมันเ หมือน เหมือนเหมือนคำถามข้อสุดท้ายนะ ที่ดูหนังเรื่องไหนแล้วแบบทำให้เรามีความหวังอะไรเงี้ย ถูก ต้องใช่ มีความหวัง แล้วก็เรียกว่าเปิดใจแล้วกัน โอบรับสิ่งใหม่ เออเปิดใจ
เพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราได้ดูหนังไทยอะมันทำให้เราสำรวจตัวเองและสังคมรอบข้าง
แล้วยิ่งเป็นหนังหนังไทยอะบริบทของมันอะมันไม่เหมือนแบบเวลาเราดูหนังเกาหลีหนัง ฮอลลีวูดเงี้ย ใช่อืม

มันคือการได้เห็นสังคมไทย

คนความสัมพันธ์ที่เรา relate ด้วยได้ ผู้คน

มันก็ ง่ายแล้วมันก็ช่วยให้สุดท้ายเราว่ามันชัดเจนอะ ใช่

หนังไทย ทุกวันนี้มันมีหลายเรื่องที่เราควรจะไปสนับสนุน

เราจะออกอากาศพร้อมกับตอนที่หนังเรื่องหนึ่งฉาย

หรือจะเป็นอานนท์เป็นนักเรียนตัวอย่าง อ่า

แต่ว่ามันเป็นหนังที่ไปเทศกาลลูคาโนที่

พูดถึงระบบโรงเรียน เด็กนักเรียน อ่

หรือจะเป็นพวกหนังซีรีส์ที่

ก็คือพวกแบบเกี่ยวกับเรื่องถ้ำหลวง

ซึ่งมีบุคลากรของแบบคนไทยอะนักแสดงไทย

มันมีทั้งหนังที่ไปเทศกาล
มีหนังไทยที่พยายามทดลองทำอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย

ยกระดับขึ้นไป ได้พัฒนาตัวเองอะไรเงี้ย อืม

แล้วเราก็อยากเชียร์ให้คนอะไปดูกัน

อย่าเพิ่งหมดหวังแล้วกัน แล้วก็ สู้ต่อ ใช่

สุดท้ายแล้วผมว่ายังไงครับ

ที่จะพาไปทำอย่างอื่นที่มันไทยกว่านี้

ก่อนที่จะพาไปทำสิ่งไทยๆ กินอาหารไทยเข้าวัดไทยอ่าฮะ

เราจะขอฝากรายการมนุษย์ดูหนัง ไว้ในอ้อมใจของทุกคนครับอ่าฮะ

อยากรู้ว่าเราแต่งตัวกันยังไงคอกระเช้าเหลืองคอกระเช้าแดงเป็นยังไง
ก็อยากให้เข้าไปติดตามดูแล้วกันในภาพเคลื่อนไหว
ส่วนถ้าเกิดรู้สึกไม่อยากเสียสายตา
ก็สามารถ ไปฟังแต่เสียงอย่างเดียวได้ แรงมากอ่า
แล้วก็อื่นๆอีกมีตอนนี้มีเยอะเลยหลาย แพลตฟอร์มเลย มีเยอะ มาก
สามารถไปฟังเสียงเฉยๆของเราได้ ใช่
ฟังเสียงกดติดตามกดแชร์กดอะไรได้หมด เลยถูก ต้องครับ

แต่ก็นั่นแหละครับ support มนุษย์ดูหนังแล้วก็ support หนังไทยเนาะ ใช่
เราก็พยายามจะแบบหาเรื่องอะไรมาพูดคุย
ให้เห็นว่าแบบเออในความเป็นหนังในความเป็นมนุษย์อะ

เราต้อง สวัสดีเราก็ต้องทักทายกันแบบไทยๆ

สวัสดี คร บั โหย สวัสดี ครั บ

โปรดติดตามตอนต่อไป